ติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับ
ทือกสุบันนะครับได้จัดงานกาล่าดินเนอร์
ขายโต๊ะโต๊ะละหนึ่งล้านบาทจำนวนสองร้อยสี่สิบโต๊ะนะครับ
ขณะที่การจับตาความเคลื่อนไหวการเมืองวันนี้
มีการจับตาไปที่นางเยาวภาวงศวรรค์น้องสาวของนายทักษิณชินวัฒน์
หลังจากที่หายตัวไปเมื่อปปชกำลังจะตรวจสอบ
คดีทุจริตจำนำข้าวในรอบที่สอง

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงกระแสข่าวนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์หลบหนีออกนอกประเทศ
หลังปปชกำลังตรวจสอบทุจริตโครงการรับจำนำข้าวรอบสองว่า
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบและยังไม่พบตัว
เชื่อว่ายังคงอยู่ในประเทศไทย
พร้อมระบุด้วยว่าหากคิดว่าตัวเองทำถูกต้อง
ตามขั้นตอนของกฎหมายก็ควรสู้คดี ในส่วนของใครที่
มีข่าวไปก็กำลังตรวจสอบอยู่นะเท่านี้ตรวจสอบก็ยังไม่ได้พบยังไม่พบตัว แต่ผมก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนนะก็คิดแต่เพียงว่าเขาคงหลบอยู่ใน ประเทศไทยทำไมต้องหลบล่ะในเมื่อมันยังไม่ได้ดำเนินการอะไรทั้งสิ้น นะไม่ต้องไปกลัวถ้าคิดว่าตัวเองทำถูกต้องตามกฎหมายก็สู้คดีไปก็จบแล้วนะ มีรายงานว่าพบข้อมูลการเดินทางออกนอกประเทศ

ยังนครดูไบสหรัฐอารับอิมิเรต

และเดินทางกลับเข้ามายังประเทศไทย

เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา

มีการเดินทางออกนอกประเทศอีกเลย

เข้ามาสังเกตการการเลือกตั้งของไทย
ท่ามกลางการตั้งข้อสังเกตว่า

นายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการ

คนไทยดูแลการเลือกตั้งเองได้

ให้มาสังเกตการการเลือกตั้ง
แต่เมื่อไทยเป็นประธานอาเซียน

ถ้ามีการส่งมาจากไหน

แปลว่าเป็นประเทศที่มีปัญหา

ดูแลกันเองได้ไม่ต้องเอาเข้ามา
ใช้คนไทยที่มีอยู่ในประเทศ

เพราะมันได้ช่วยกันเริ่มต้น

ให้กับให้กับคนไทยแหละ
ขณะที่พรรครวมพลังประชาชาติไทย
จัดงานกาล่าดินเนอร์ระดมทุน

หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุล

พร้อมคณะกรรมการบริหารพัก
และมีบรรดาพักการเมืองต่างเข้าร่วมงาน
เช่นนายองค์อาจคล้ามภัยบูลนาวาอากาศตรีสุธรรมระหง

เข้าร่วมงานในฐานะแขกรับเชิญ
โดยพักรวมพลังประชาชาติไทย

ตามเป้า สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท